ปลายปีแบบนี้ไปเที่ยวกันดีกว่านะคะคุณผู้ชมพาไปชมอากาศดีวิวสวย
อากาศเย็นใส่เสื้อหนาวอุ่นด้วยนะคะ
ตอนนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยพาครอบครัวไปกันหลายที่เลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นที่น้ำตกภูซางในจังหวัดพยาว
หรือว่าจะเป็นภูผาเป้าที่จังหวัดนครพนมค่ะ
สภาพอากาศตอนนี้เนี่ยหนาวเย็นอย่างต่อเนื่องแล้วนะคะที่นครพนม
ก็ทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวคึกคักมาก
ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะนักท่องเที่ยวก็เดินทางไปพักผ่อน
สัมผัสอากาศหนาวที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงในเขตเทศบาลเมืองนครพนมกัน
สุขที่สุดแอดนครพนมเขาเขียนไว้แบบนี้
ใช่ก็พากันไปชมวิวทิวทัศน์สองฝั่งไทยลาวล่ะค่ะ

ที่บริเวณภูผาเป้าและภูถ้ำพระตำบลหนองบ่ออำเภอนาแกช่วงนี้เนี่ย
นักท่องเที่ยวเขาก็ไปร่วมกิจกรรมเดินป่าผจญภัย
ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติแล้วก็พักแรงค้ามคืนกัน
สัมผัสอากาศหนาวเย็นแล้วก็ชมวิวบนหน้าผาด้วย
ซึ่งเขาบอกว่ามองเห็นทิวทัศน์เทือกเขาภูพานน้อย
เชื่อมไปยังสามจังหวัดก็คือสกลนครนครพนมแล้วก็มุกดาหารด้วย
ถ้าอยู่ในเมืองก็ไปวิ่งออกกำลังกายริมฝั่งโขงแบบนี้นะ

เอามาดูอีกที่หนึ่งค่ะดิฉันส่งที่พยาวส่งเข้าประกวดค่ะ
บรรยากาศการท่องเที่ยวช่วงฤดูหนาวแบบนี้เนี่ยนะคะ
ก็เริ่มคึกคักพาคุณทั้งสองคนแล้วคุณผู้ชมไปที่น้ำตกภูซาง
น้ำตกปกติพูดถึงแล้วแทบจะไม่กล้าลงเลย

แต่น้ำตกภูซางเป็นน้ำตกที่เป็นน้ำอุ่นค่ะคุณ

ณหภูมิเฉลี่ยประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียส

ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวชมไปแช่น้ำตกอุ่นคลายหนาวกันเป็นจำนวนมาก
แล้วบางคนนะเลือกเลยเอาเสือปูนั่งทานอาหารใกล้น้ำตกดื่มดำบรรยากาศดีๆท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามเลยนะคะ
ส่วนเจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมรับนักท่องเที่ยว
ทั้งสถานที่พักแรมเอ่ยจุดกลางเต็นท์เอ่ยการดูแลเรื่องของความปลอดภัย
เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ

เป็นน้ำตกหินปูนความสูงประมาณยี่สิบห้าเมตร
มีน้ำไหลตลอดทั้งปีเลยนะคะ
เหมาะมากกับการลงไปอาบแช่เพื่อสุขภาพนะคะ

แล้วทำให้เกิดความอุ่นของน้ำนะครับ
แล้วก็น้ำใสปรัสจากกลิ่นกรรมฐานนะ
ส่วนใครชื่นชอบดอกไม้นะคะขอเชิญไปที่นี่เลย
ศูนย์ฝึกอบรมและวิจัยทางการเกษตรมหาวิทยาลัยราชพัฒนครราชศรีมาค่ะ
ตรงนี้เขาแบ่งพื้นที่กว่า ยี่สิบ ไร่ทำแปลงทุ่งดอกทานตะวันขนาดยักษ์
แล้วดอกทานตะวันก็กำลังออกดอกบานสะพรั่งเต็มที่ด้วย

เจ้าหน้าที่เขาก็ศึกษาวิจัยพัฒนาสายพันธุ์
เพื่อจะส่งเสริมให้เกษตรกรนำไปปลูกเชิงพาณิชย์
ทำให้ดอกทานตะวันมีขนาดใหญ่มาก
มากขนาดไหนเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรนะคุณ
เป็นฟุตเลยนะ ใหญ่กว่าหน้าพูดเลยจริง
แล้วก็ดอกเนี่ยโรยช้ากว่าดอกทานตะวันทั่วไปด้วยนะคะ
จากนี้ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกมากมาย
แปลงดอกไม้นานาพันธุ์ฟาร์มเลี้ยงแกะฟาร์มเลี้ยงกว้าง
เพาะเห็ดร้านจำหน่ายผักผลไม้ปลอดสารพิษ
ก็ให้นักท่องเที่ยวไปชิมไปชมไปช็อปไปแชร์กันได้เต็มที่
เลือกซื้อของก็ได้ในราคาถูกด้วย
โดยมหาวิทยาลัยราชพัฒนครราชศรีมา
จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมพื้นที่ได้ฟรีนะคะ
ธันวาคมนี้จนถึงห้ามกราคมปีหน้าเลยค่ะ